ไปดูอีกทีหนึ่งเรื่องนะคะถนนห้าเลนเหมือนกันเลย

รถบรรทุกสิบแปดล้อค่ะก็จอดข้างทางแวะซื้อของ
เขาดึงเบรกมือแล้วนะคุณผู้ชม
พอเข้าไปซื้อของแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ
ออกมาอ้าวรถหาย

รถมันไหลแล้วไปชนอัดกับป้ายคุณดูสิ
ป้ายเนี่ยหักโค้นลงมาขวางถนนแบบนี้
รถติดกันยาวเหยียดเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนสุขุมวิทย
หน้าตึกทะเลทองแหลมชะบังฝั่งขาเข้าพัทยานะคะ
ก็เป็นถนนห้าเลนขับขี่ทางเดียว
ใต้สะพานลอยค่ะมีรถบรรทุกคันนี้
เป็นรถบรรทุกสิบแปดล้อกระจกหน้าแตกยับเยินเลย
แล้วสภาพก็คือชนอาจติดกับป้ายบอกทางขนาดใหญ่
มันตกลงมาคร่อมถนนแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องรีบมาจัดการจราจรก่อนเลย
อันดับแรกนะคะระบายรถที่ติดขัด
แล้วก็ไปหาตัวคนขับรถบรรทุก
ก็เจออยู่แถวนั้นแหละค่ะนายธนเกียรติอังคณานันต์วัยห้าสิบห้าปี
ก็เป็นคนขับรถบรรทุกสิบแปดล้อคันนี้
นายธนเกียจบอกว่าเขาขับรถมาจอดอยู่ที่ริมถนนสุขุมวิทย์
ดึงเบรกมือแล้วก็ไปแวะร้านสะดวกซื้อ
จังหวะกลับมาที่รถก็ไม่เห็นรถแล้วค่ะ
ไกลออกไปที่ถนนสุขุมวิทย์ก็เจอกับรถของตัวเอง
ในสภาพที่ชนอาจติดอยู่กับป้ายบอกทางแบบนี้
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องรีบเอารถลากมาช่วยยกป้ายบอกทางออกก่อน
แล้วก็ควบคุมตัวนายธนเกียจไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
คือรถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยนอกจากดึงเบรกมือแล้วบางทีอาจจะต้องเอา
ส่วนใหญ่ที่เราเห็นกันคือเอาก้อนหินนะคะไปวางไว้ข้างหน้า
ถ้าเป็นทางเนินลงก็ต้องวางข้างหน้าหรือไม่ก็ข้างหลังล้อ
ก็คือจริงทางไหนก็ตามวางดักเอาไว้เลยเพื่อที่มันจะได้ไม่เคลื่อนไม่ย้ายไปไหน ไป